คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของสิทธิ์ในโครงการเราชนะกันหน่อย
ช่วงนี้เราต้องตรวจสอบให้ดีนะว่าวันไหนที่เขาจะประกาศเรื่องของสิทธิ์ของเรา
วันไหนเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเราชนะ
วันไหนที่เราจะต้องไปกดปุ่มยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังค์บางคนบอก ขอนวดข เดี๋ยว
มับแบบปวดหัว อันดับแรกคุณผู้ชมต้องรู้ตัวก่อนว่าฉันเนี่ยอยู่กลุ่มไหน
ถูกไหมฉันอยู่กลุ่มไหนก่อนคุณอยู่กลุ่มหนึ่งถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
งั้นแบ่งกลุ่มแล้วกันกลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเงินเนี่ยเข้าไปใน บัตรของท่านแล้วงวดแรก ถูก
แล้ววันนี้จะเป็นงวดที่สองที่เงินเข้าไปในบัตรของท่านอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง
กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือกลุ่มที่มีบัตรคนจน
ส่วนกลุ่มที่สองคุณผู้ชมคือคนที่เคยเข้าร่วมโครงการ
เคยเข้าร่วมโครงการอะไรมีแอปเป๋าตังค์เคยเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เราเที่ยวด้วยกัน
กับคนละครึ่งแล้วทีนี้ท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะอีก
นี่คือกลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามคือประชาชนทั่วไปที่ไม่เคยผ่านอะไรมาเลย ถูกต้อง
ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ท่านไม่เคยผ่านอะไรมาเลย
แล้วก็ท่านมาขอใช้สิทธิ์ในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะเป็นสิทธิ์แรก
ใช่ค่ะจะบอกว่าอันนี้เขาเปิดให้กลุ่มที่สามลงทะเบียนตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกราคม

แล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดให้ลงทะเบียน
ใช่ฮะ ดังนั้นวันนี้ไปลงทะเบียนได้สำหรับกลุ่มที่สามเนี่ยถึงห้าทุ่มนะคะ
ใช่นะครับก็ยี่สิบเก้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์สำหรับกลุ่มที่สามนี้นะฮะ

แล้วก็จากข้อมูลของกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้
ผู้มนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกระทรวงการคลังก็บอกว่า
มีประชาชนในกลุ่มที่สามเนี่ยคือกลุ่มประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้บริสุทธิ์ยังไม่เคยที่จะ

การลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการใดเลยนะฮะ
ก็ได้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะมากกว่า สิบล้านเจ็ดแสนสามหมื่น คน
และผ่านการตรวจคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น
และพร้อมที่ให้ท่านนั้นยืนยันรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วกว่าหกล้านแปดแสนคน
แบ่งเป็นกลุ่มสามกลุ่มชัดเจนแล้วนะฮะ
ทีนี้ครับมาดูสำหรับกลุ่มที่สอง
คือกลุ่มผู้ที่เคยรับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันและสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง
และเขามีการพิจารณาอัตโนมัติว่าท่านจะได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะด้วย
วันนี้นะครับจริงแล้วท่านต้องไปกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังค์
ใช่คือจะต้องไปกดยืนยันวันนี้แล้วคุณกลุ่มที่สองเนี่ย
จะไปเริ่มใช้สิทธิ์ได้ก็คือ สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะ ใช่แต่ขอให้ท่านกดยืนยันสิทธิ์เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ซึ่ง ขั้นตอนในการยืนยันตัวตนยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนั้นคือหนึ่งให้ท่านเข้าไป ใช่ค่ะ

๒ท่านกดใช้สิทธิ์เราชนะ

ตน ปรากฏว่าไม่มีก็เลยมีการโวยลงในโลกโซเชียลไหนคุณให้เราไปกดยืนยันแต่คุณไม่มีปุ่มให้เรากดทำไงล่ะคุณ อืมก็เนี่ยเราก็อยากได้คำตอบเนี่ยนะคะ เ พราะว่าก่อนหน้านี้ทางธนาคารกรุงไทยเองที่เขาดูแลแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยเขาก็บอกไงบอกว่าเดี๋ยววันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นวันที่มีการอัปเดตระบบก็เลยคาดกันว่าเอ๊ะจะเป็นการครับ ครับ

ไปจับจ่ายซื้อของในโครงการคนละครึ่ง อ้าวถ้าล่มไปทั้งระบบแบบนี้ ปวดหัวหนักเลยอะเออ ก็ อย่างงี้ก็เลยต้องควักอั่งเปา ควักเงินสดจ่ายตังค์ อย่างเงี้ยค่ะ เออ เออนะฮะเดี๋ยวเรา รอนะฮะเพราะว่าธนาคารกรุงไทยหรือว่าใน ไลน์กรุงไทยแคร์เนี่ยเขา จะคอยแจ้งเรื่อยๆ ว่า แอปเป่าตังใช้ได้หรือยังมีการปรับปรุงระบบไปถึงไหนอย่างไรแล้วเดี๋ยวถ้า เขาปรับเสร็จแล้ว ก็แจ้งมาให้ทางพวกเราได้ทราบนะ ค่ะ ใช่ ค่ะ เออ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะรีบแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อ นะครับ สรุปสำหรับกลุ่มสองเมื่อกี้ก่อน สำหรับคนที่จะเข้าไปยืนยันสิทธิ์ในโครงการเราชนะในแอปเป๋าตังเมื่อกี้แล้วมัน ไม่มีปุ่มให้กดเดี๋ยว รอดูอีกสักวันหนึ่งเผื่อวันพรุ่งนี้มันจะมีปุ่มเด้งขึ้นมาแล้วใช่ ค่ะ ทีนี้เออ ค่ะ อืม
คนที่จะใช้ในโครงการคนละครึ่งและแอปเป๋าตังค์มันล่มเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงเผื่อกรุงไทยเขาแก้ไขและเขาคงแจ้งให้ทราบ แล้ว